ต่อที่เรื่องของช้างกันหน่อยดีกว่านะครับ
ที่มีลูกช้างที่เป็นเจ้าชาบาแก้ว
พัดหลงแม่พัดหลงโขลงพัดหลงฝูง
ตอนแรกมันกินอะไรแทบไม่ค่อยได้ตัวผอมมากเลย
สุดท้ายล่าสุดเป็นข่าวดีเขาได้ช้างแม่นมแล้ว

คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะว่าช้างแม่นมกับเจ้าชาบาแก้ว

นี่ลูกช้างป่าชาบาแก้วยังมีสุขภาพแข็งแรง
อ้วนท้วนเล่นโอ้เล่นทรายเหมือนเด็กเลย
มันขี้เล่นและขี้อ้อนมากเลยนะจำได้ไหมที่เราเคยบอกว่า
เวลามันนอนอะมันนอนเอาหัวหนุนตัก

ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด หัวล้านเชียวลูก
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
บ้านขำเปี้ยอำเภอบุงคร้าที่บึงกาล
ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นำช้างแม่รับหรือว่าช้างแม่นมมาให้เจ้าชาวาแก้วแล้ว
พาไปกันอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว

ชื่อว่าพังดอกรักอายุสิบเอ็ดปี
เป็นช้างบ้านจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์

เมื่อวานทั้งวันก็มีเขาพาเจ้าชาบาแก้วเนี่ยไปทำความรู้จักกับช้างแม่นมของเขา
ก็คุ้นเคยกันแล้วก็ฝึกจากการกินนมจากเต้าของแม่ช้างแม่นมด้วย
ทำกลางการดูแลของสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิด
ซึ่งการกินนมจากเต้าของช้างแม่นม
ทำให้เจ้าชาบาแก้วมีสุขภาพที่มันร่างกายแข็งแรงขึ้น
ก็เหมือนเด็กถ้ากินนมจากอกของแม่เนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ดี
มากกว่าการกินนมผงนมชงอะไรก็ว่ากันไป

ก็มีการเตรียมสถานที่เอาไว้ให้กับทั้งคู่

ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เลย
โดยพังดอกรักจะอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวสิบเอ็ดเดือน
ก็คืออยู่จนถึงสามสิบพฤศจิกายนปีหน้า
และระหว่างนี้ก็จะคอยดูแลพังดอกรักเป็นอย่างดี
เพื่อให้เขาเป็นแม่นมให้กับเจ้าชาบาแก้วต่อไปนะครับ